อย่างที่บอกไปว่าผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยได้เรียกประชุมชุดสืบสวน
เพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงกันนะคะ
กรณีสลากกินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้านบาท
และจะสรุปผลสำนวนคดีในช่วงบ่ายวันนี้

ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณนันทพรธวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

รายงานมาจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ค่ะ เช้านี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆ

ที่ถูกรางวัลสามสิบล้านมาหาข้อสรุปนะคะ
ขณะที่ครูปีชาเองก็ยังคงไม่นำหลักฐานสำคัญนั่นก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพบุคคลขณะก้มลงเก็บลอตเตอรี่มาส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ค่ะ
พลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุกผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
พร้อมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดียักยอกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาท
ร่วมประชุมสรุปสำนวนคดียักยอกลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ระหว่างร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีตข้าราชการเกษียณตำรวจ
และนายปรีชาไคร่ครวนครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะ
ได้เปิดเผยก่อนการประชุมวันนี้ว่าจะมีการนำข้อมูลทั้งหมด
และตำรวจกองปราบปรามมาพิจารณา
และข้อมูลจากการสอบปากคำพยานกว่าสี่สิบปากของทั้งสองฝ่าย

และลายนิ้วมือแฝงบนลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
พบลายนิ้วมือแฝงสองรอยบนสลากเป็นรอยนิ้วมือของ
หัวแม่มือซ้ายและนิ้วก้อยซ้ายซึ่งเป็นของร้อยตำรวจโทจรูล
ซึ่งขณะนั้นนายปรีชาได้ออกมาอ้างว่า
ตัวเองมีหลักฐานที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพขณะมีบุคคลก้มเก็บลอตเตอรี่ได้
และมีแม่ค้าร่วมยืนยันว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ยังคงไม่ได้ส่งมาให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ด้านครูปีชาเองนะคะก็วันนี้ยังคงทำหน้าที่
หนังสือวิชาพุทธศาสนาให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ที่โรงเรียนในจังหวัดกาญจนบุรีตามปกตินะคะ
โดยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นว่า
รู้สึกสบายใจเพราะว่ามั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
และมั่นใจในความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ของตัวเองค่ะ
แต่ยังไม่ขอพูดถึงหลักฐานต่างนะคะ
ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจภูทรภาคเจ็ดต่อไป
ส่วนกระแสสังคมโดยเฉพาะโลกออนไลน์ค่ะ
ที่มีบางส่วนวิจารณ์ครูปีชาในทางเสียหาย

เพราะว่าเป็นความจริงที่ยังไม่กระจ่าง

อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมนะ
ของทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ก็
ในช่วงบ่าย
จุดเริ่มต้นในการที่จะต้องฟ้องร้องกันต่อไป
นั่นก็คือมันเป็นข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานต่างที่เรามีนะครับ

ตอนนี้เรื่องของหลักฐานคุณครูขอเอาไปแสดงในศาลทุกวัน
โดยวันนี้เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกานะคะ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดจะสามารถสรุปผลเพื่อนำส่งสำนวน
จะชี้มูลหรือไม่ชี้มูลเพื่อส่งสารต่อไป
หากข้อมูลใดที่สามารถนำมาเปิดเผยได้ก็จะนำมาเปิดเผยต่อสาธารณชน
เพื่อให้ประชาชนและสังคมได้คลายความสงสัย

แต่จะต้องไม่ส่งผลต่อรูปคดี
และเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
สำหรับผลการแถลงสรุปสำนวนคดีที่จะมีขึ้นในช่วงบ่ายนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็ได้เปิดเผยว่าถ้าหากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนั้นไม่พอใจผลการ
สรุปสำนวนคดีก็สามารถนำส่งศาลเพื่อให้พิจารณาต่อไปได้ค่ะและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศความคืบหน้าของการพิจารณาสรุปสำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดค่ะ